นครศรีธรรมราชนี่ก็ยิงกันตายนะคะลูกชายผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ยิงผู้ชายคนนึงตายคาสวนทุเรียนเลยค่ะ
แต่เขาบอกเขามีเหตุผลนะผู้ชายคนนี้จะเข้าไปขโมยมอเตอร์ไซค์พ่อเขา
ตรวจสอบประวัติคนตายไปเนี่ยยาวเป็นหางว่าวมีอยู่แปดหมายจับ
นี่คือสวนทุเรียนหมู่บ้านโช่นะคะที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ผู้ตายคือนายนัทธวัฒน์สุไลวันอายุยี่สิบหกปี
ถูกยิงด้วยปืนพกสั้นขนาดจุดสามแปดเข้าหน้าอกเสียชีวิตจมกองเลือด
ใกล้กันมีปืนพกสั้นจุดสามแปดหนึ่งกระบอกของผู้ตายตกอยู่
คนก่อเหตุคือนายนัทธวุฒิอายุสามสิบสามปีนะคะ
เป็นผู้ชายลูกชายผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
หลังก่อเหตุเนี่ยก็ถือปืนที่ใช้ก่อเหตุไปมอบตัวกับตำรวจสพขนอม
แล้วก็อ้างบอกว่าที่ทำไปเนี่ยเป็นการป้องกันตัว
เรื่องราวเขาบอกว่า ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจสพขนอมได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีชายต้องสงสัยเข้ามาในพื้นที่
กลัวว่าจะเข้ามาก่อเหตุร้ายหรือว่าหรือว่ารักทรัพย์

ไปเจอนายนัทวัฒน์คนตายนี่แหละกำลังเข็นรถมอเตอร์ไซค์ด้วยท่าทางมีพิรุษ
ก็เรียกให้หยุดนะคะแต่ว่านายนัทวัฒน์เนี่ย
แทนที่จะหยุดทิ้งมอเตอร์ไซค์แล้ววิ่งหายเข้าไปในสวนยางเลยค่ะ
ตำรวจกับผู้ใหญ่บ้านและผู้นำชุมชนก็เลยระดมล่าตัวนายนัทวัฒน์
ทีนี้จังหวะล่าตัวนายนัทวัฒน์
นายนัทวัฒน์ก็ขโมยมอเตอร์ไซค์ของนายจำรัฐ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่จอดเสียบกุญแจเอาไว้หน้าบ้านขี่หลบหนีไป
ซ่อนตัวอยู่หน้าบ้านร้างในสวนทุเรียน
ตำรวจก็ปิดล้อมแล้วก็บอกให้นัทวัฒน์ยอมมอบตัวแต่โดยดี
แต่ว่านายนัทวัฒน์ชักปืนพกสั้น
ขนาดจุดสามแปดเล็งใส่กลุ่มเจ้าหน้าที่เลยนะคะ เผอิญ นายณัฐวุฒิ
ลูกชายของนายจำรัฐผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอะ มือไวกว่า อืม
ลั่นไกใส่นัทวัฒน์ไปก่อนเลยหนึ่งนัด ตายคาที่เลยค่ะแล้วก็มอบตัว
คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะคะ ตรงจุดเกิดเหตุที่เป็นสวนทุเรียน
อยู่ตรงข้ามกับวัดทานทองค่ะระแวกนั้นก็มีบ้านอยู่ไม่กี่หลังนะคะ
และช่วงเกิดเหตุชาวบ้านเอ่ยพระเอ๋ยเนี่ยได้ยินเสียงปืนกันชัดแจ๋วเลย
แต่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นการยิงคนจนเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ
ผู้สื่อข่าวได้คุยกับลุงพรนะคะลุงพรเป็นลุงของผู้ก่อเหตุบอกว่า
เมื่อวานช่วงเช้าเนี่ย ผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์มาป้วนเปี้ยนในหมู่บ้าน
จนรถน้ำมันหมด แล้วก็แวะไปขอข้าวขอบุหรี่จากคนงานในสวนทุเรียนข้างบ้านของหลานชาย
แล้วก็มาขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ระหว่างกำลังหลบหนีหลานชายด้าน
ต่อสู้กันแต่คนตายมันหนีไปได้ค่ะก็เลยมีการแจ้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ก็นำกำลังปิดล้อมนะคะแต่คนร้ายมีปืนก็มีการยิงป้องกันตัวมาหนึ่งนัด
สุดท้ายแล้วเนี่ยมารู้ทีหลังก็คือ
ผู้ตายนี่ก็มีประวัติโชคโชนเลยนะคะ
หลายคดีมากก่อนจะมาตระเวนก่อเหตุในพื้นที่
ซึ่งปืนที่พกพามาด้วยเนี่ยก็เป็นปืนที่
ผู้ตายเพิ่งจะไปขโมยตำรวจอำเภอปากพนังมาเองค่ะ
แต่ตอนนั้นไม่เห็นปืนใช่ไหมครับเห็นมันพกไหม

รถ ตึงเด็กวัยรุ่น

อำเภอท่าสาราจนเพจสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชเนี่ย
เขาโพสต์กล้องวงจรปิดตอนที่ผู้ตายไปขโมยของที่บ้านหลังนึง
แล้วก็เขียนข้อความว่าประกาศจับไม่ตายเตือนภัยอันตราย
เพื่อนชาวท่าสาราและเพื่อนบ้านใกล้เคียงบุคคลอันตรายขโมยของตามบ้านเรือน
ลักษณะเด่นชัดมีรอยสักเต็มหน้าพบเห็นที่ไหนรบกวนแจ้งสภ.ท่าศาลาโดยด่วน
เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินค่ะ นี่ไม่กี่วันก่อนเองนะ
แล้วเสร็จแล้วก็มาเนี่ยค่ะจะมาขโมยของที่บ้านเขาอีก
เบื้องต้นสอบประวัติของผู้ตายนายนัทวัฒน์เนี่ยก่อคดีมาแปดคดีแล้ว
ทั้งยาเสพติดลักทรัพย์บุกรุกล่าสุดเดือนที่แล้วเนี่ย
เพิ่งจะไปขโมยปืนของตำรวจในพื้นที่อำเภอปากพนัง ซึ่งตำรวจเจ้าของปืนก็แจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
แล้วเพราะว่าปืนที่ข้างตัวผู้ตายก็เป็นปืนกระบอกเดียวกันกับที่ไปขโมยมันแหละ
อีกหนึ่งคดีที่ก็เพิ่งจะปิดไปก่อนหน้านี้คือคดีที่ไปก่อเหตุลักษัพ
สองวันแต่เจ้าหน้าที่ก็จับตัวได้นะคะ
ก็ถือเป็นบุคคลอันตรายที่ตำรวจกำลังติดตามตัวแล้วสุดท้ายก็มาถูกยิงเสียชีวิตแบบนี้
ทางคดีเนี่ยตำรวจสภขนอมก็แจ้งข้อกล่าวหากับนายณัฐวุฒิคือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พกพาปืนและเครื่องกระสุนปืน
ซึ่งนายณัฐวุฒิก็มีการขอสิทธิ์ยื่นประกันตัวสู้คดี พนักงานสอบสวนก็ให้ประกันตัวไป
เพราะเห็นว่าไม่มีพฤติกรรมที่จะหลบหนีนะคะ